ครับเดินหน้าเข้าหาครับทางด้านเพชรศิลา ขวางหน้าเอาไว้โอ้ยงัดด้วยศอกซ้าย
ครับฟ้าคำรามเจอบวกหมัดเลยครับ จังหวะจะเสียบเข่าครับเพชรศิลาแกรออยู่แล้วครับ เพชรศิลาเบียดเข้ามาอู้เจอหมัดขวาของฟ้าคำรามวางซ้าย
หมัดสวน ล็อกในเด้งด้วยเข่าขวาเลยครับเพชรศิลา
กดตีด้วยเข่าขวาครับฟ้าคำราม พยายามจะเร่งครับแต่แต่งตัวกว่าจะได้แต่ละทีครับฟ้าคำรามวันนี้ ไล่แขนเอาไว้แทงด้วยเข่า
ขวา ล็อก ขวางพยายามจะตีเหน็บครับ พยายามจะเบียดเอาคืนเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวา

โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ

เจออาวุธของทางด้านฟ้าคำรามกระแทกเข้าไปครับ
ต้องทิ้งตัวรูดลงมาเลยครับทางด้านเพชรศิลา
อ่า

เดี๋ยวต้องดูภาพช้าโดนอะไรอย่างไรครับ

ฟันด้วยศอกซ้ายงัดขึ้นมาก่อนครับฟ้าคำราม

เสียบด้วยเข่าขวาแล้วเติมด้วยเข่า ซ้าย้อุ้ยจุกครับ โอ ยอ่าไม่ดิ้นเลยครับนี่ครับขวามาก่อนนะครับแล้วเติมด้วยซ้ายโอ้โดนทั้งสองข้างเลยครับ นี่ครับแทงขวาเติมซ้ายโอ้โหถึงกับตัวโยนเลยครับแม่เร่งชุดเดียวครับผ่านเลยครับทางด้านฟ้าคำราม นี่ครับแทงขวาเติมซ้าย
รูดลงมาเลยครับ น่าเสียดายครับทางด้านเพชรศิลาเอาเลยครับไปบน